ค่ะ สวยทุกวันเลยค่ะ

สองนาทีก็คือสวยเลย จ้า แต่งหน้าสองนาทีสามนาทีก็เสร็จ ค่ะค่ะ เออคิ้วก็สวยเด้คุณยายสม ยายสมมันหลวง
นะคะ อืม คิ้วก็สองมิติค่ะ ไม่ใช่สามมิตินะ คะ ค่ะ

อีหลีเลย จ้าแต่ว่าพื้นเฮ็ดบ่คือยายเด้ จ้า แม่นบ่

คนชอบนะคะ ใช่ค่ะ แบบ ผู้นำเทรนวัยรุ่นเนี่ยเขาว่า
เหรอ สวยมากไม่ต้องบอกว่าสวยเลิศเด้ขนตาคิ้ว บอกเคล็ดลับความงามหน่อยสิคุณยายกินข้าวกับอะไรถึงสวยขนาดนี้ อืม มันอยู่ที่เอกลักษณ์แต่ละคน อืมกินอะไรก็เหมือนกันแหละ อืมเอกลักษณ์ว่าหนึ่งคือชอบแต่งตัวไหม ถ้าไม่ชอบแต่งแต่งยังไงก็ไม่ขึ้น ถ้าชอบแต่งแค่ แต้มแต้มไปมันก็สวยแล้ว นี่ อื มเลิ ศค่ะ
Te gusta, ¿no?

มันจะดังอยู่นิดหนึ่งเลยนะมันไม่ได้เศรษฐ์ก็ดัง
มันจะดังอยู่เฉยๆนั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ดังตื่นเช้ามามี
คนมาถามเนี่ย เออเป็นดาราตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ เออ เออบาง เจ็ด เอ อ

คุณแม่ อ่ายอดวิวเป็นล้านเลย

แม่ไม่รู้ แม่นั่งอยู่บ้านเฉยๆนะ เอฟ ซี เฮ้ย